เมื่อวันก่อนที่คนไทยค่อนประเทศโอดครวน
ถามนายกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของคนไทยไหม
คุณผู้ชมนายกน่าจะได้ยิน
เพราะเมื่อวานนี้มีการประชุมร่วมกับทีมเศรษฐกิจ
ผลออกมาก็จะมีการเยียวยาทั้งหมดสามหมวดได้
สำหรับผู้ประกอบการส่วนนี้อะไรจ๊ะ

คือพูดง่ายตอนนี้ทันโทษกำขี้ดีกว่ากำตด

คือก็มีการประชุมใช้ระยะเวลาเนี่ย

นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ออกมา
ร่วมกันแถลงข่าวแบบนี้นะคะ

เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน

มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาออกมา
ตีหนึ่งรุ่งเช้าของวันอาทิตย์

แต่ว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมีผล

สมุทรสาครและนครปฐมนะคะ

รัฐบาลได้เตรียมงบประมาณจากเงินกู้
แล้วก็เงินกองทุนประกันสังคมเนี่ย

กลมเป็นเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ

จะช่วยเหลือคนที่อยู่ในระบบเนี่ย

บริการด้านอาหารสถานบันเทิง
และนันทนาการนะคุณผู้ชมดูตาม
ราฟิกหน้าจอไปด้วยก็ได้นะคะ

รอเพียงวันนี้เข้าที่ประชุมคอรมอ

ถ้าเกิดว่าจะมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายเนี่ย
ก็คือต้องเข้าคอรมอก่อน เคาะผ่านครม.วันนี้วันอังคาร

มติการช่วยเหลือเยียวยาเป็นยังไง

ก็คือทั้งลูกจ้างและผู้ประกอบการ

ผู้ประกันตนของประกันสังคมหรือเปล่า
ทั้งลูกจ้างแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ อย่างลูกจ้างเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเนี่ยนะคะ ท่านก็จะได้รับเงิน
ช่วยเหลือจากประกันสังคม เจ็ดพันห้าร้อย บาท

ที่ทางรัฐบาลจะให้
ก็จะได้เป็นเงิน เก้าพันห้าร้อย บาท

แต่จะไม่ได้สองร้อยบาทที่

ส่วนลูกจ้างนอกระบบ
ท่านต้องไปเข้าระบบ

บาทอันนี้เงินช่วยเหลือหนึ่งเดือนนะคะ

ผู้ประกอบการก็เหมือนกันทั้งในและนอกระบบนะคะ

ท่านต้องไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน

นั่นก็คือท่านจะได้

แต่ไม่เกินลูกจ้างสองร้อยคน
แปลว่าอะไรพี่ต้นทำร้านอาหาร

พี่ก็เอาสามคูณสามพันบาท
พี่ก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่ได้รับการช่วยเหลือ

พลเอกประยุทธ์ยังพูดกรณีที่
นายกสมาคมพัฒนาคาร

ใช้งบเนี่ยไปช่วยเหลือก็คือ
อุดหนุนร้านค้าอาหารต่าง
แล้วไปซื้อข้าวกล่องมาแจกให้กับ
คนงานในแคมป์คนงานก่อสร้าง

คนระวังก็คือไม่ค่อยไปทานนะฮะ

ขอความร่วมมือไปยังสมาคมก่อสร้าง
กับผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง

แล้วก็จัดส่งไปยังสถานประกอบการ

ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร

รับเรื่องไปแล้วและแน่นอน

ไม่สบายใจหรือยังไม่พอใจ

รัฐบาลจำเป็นที่ต้องมีการบริหารงาน

ก็รอบครอบครอบคลุมด้วยจะนำข้อเสนอทั้งหมดเนี่ย
เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอเดี๋ยววันนี้ท่านรอฟังนะคะ
สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามตอนแรกเนี่ยมีข่าวแว่วว่าจะเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
เป็นโครงการเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ในภาคเศรษฐกิจนะคะ
ที่ให้เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ และกำลังจะเปิดให้ใช้สิทธิ์
ก็คือระหว่าง หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ธันวาคม หกสี่ นะคะ
ปรากฏว่ายังยืนยันเหมือนเดิมไม่เลื่อนแล้วก็ไม่ขยายด้วย
ไม่ขยายวงเงินแล้วก็ไม่เลื่อนด้วยเอาตามกำหนดการเดิมค่ะ ครับ